แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาขับรถผ่านถนนวิภาวดีรังสิต
หน้ากรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็ก ราชวร ลบ รักษา พระองค์เป็นไงร่อง รอยยังอยู่ไหมปุ้ย
ยังอยู่ค่ะนะคะก็มีการเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตู้คอนเทนเนอร์มาวางไว้บริเวณถนนวิภาวดีฝั่งขาออก
ก็เส้นคู่ขนานนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างจลาจนเหมือนกันนะ
ค่อนข้างจะดุเดือดทีเดียวนะ ค่ะ คือเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
กลุ่มรัศดรเนี่ยเขาเริ่มต้นนัดรวมตัวกันจริงนัดบ่ายสามแต่บ่ายมาแล้ว
นี่แหละฮะคือเขาตั้งใจจะเดินขบวนไปที่กองพันธหารราบที่หนึ่ง

คือเขายังติดใจแม้ว่าสารรัฐธรรมนูลถ้าจะชี้ขาดไปแล้วกรณีบ้านพัก
บ้านพักหลวงอยู่ฟรีบ้านพักหลวง
ของท่านนายกรัฐมนตรี
นะฮะช่วงค่ำสิครับคุณผู้ชมครับ
เกิดการประทะขึ้นหลายระลอกทีเดียว
แล้วก็ครั้งนี้นะครับมีการใช้กระสุนยาง
มีการฉีดน้ำมีการใช้แก๊สน้ำตาเรียกว่าครบทีเดียว
สำหรับเรื่องของการควบคุมฝูงชน

เกิดความสูญเสียขึ้นกับฝั่งของเจ้าหน้าที่นะครับ
มีตำรวจนายหนึ่งครับ
ท่านหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วย
เดี๋ยวเราจะ ไล่เรียงให้ฟังให้ดูเห็นภาพกันตลอดทั้งช่วงบ่ายที่ผ่านมาเลย
ซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชนปลดแอกกลุ่มราษฎร มารวมตัวกันตั้งแต่บ่ายสองครับนัดบ่ายสามบ่ายสองมาแล้วนะ
ให้กับมวลชนด้วยนะฮะ สิบห้านาฬิกาครับหรือว่าบ่ายสามโมงเป็นเวลานัดหมาย
ที่จะเดินขบวนไปยังกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
ซึ่งไปที่ตั้งบ้านพักของพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บนถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดง
ตำรวจสนพญาไทด่านหน้ามาก่อนเลยมาอ่านประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
ขอให้ผู้ชุมนุมยุติการชุมนุมเนื่องจากผิดพรกรฉุกเฉิน
เนื่องจากผิดพรบควบคุมโรคติดต่อ
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมเดินเข้ามาต่อต้าน
ไม่เห็นด้วยตำรวจก็เลยถอยออกจากจุดชุมนุม
นี่แหละฮะเป็นจังหวะที่มาประกาศอันนี้ด่านแรก
นาฬิกากลุ่มผู้ชุมนุมเดินเท้าเคลื่อนขบวนมาถึงกรมทหารราบที่หนึ่ง
ซึ่งเจ้าหน้าที่นำตู้คอนเทนเนอร์มาวางกั้นไว้นะครับเป็นแนวยาวแล้วก็ขึงรั้วลวดหนามหีบเพลง เป็นกำแพงกั้นไว้ในช่วงบ่ายนี่แหละฮะ
ผู้ชุมนุมมาถึงผลักดันออกเลยนะครับมากันเยอะนี่นะฮะตู้คอนเทนเนอร์ไม่คณามือเขาว่าแบบนั้น
ผลักดันออกเพื่อเปิดทางให้เดินเข้าไปที่หน้ากรมทหารราบที่หนึ่งนะครับค่ะ
ซึ่งพบว่ามีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนอยู่ข้างในแล้วเกิดการเผชิญหน้า
ผลักดันกันเนี่ยฮะมีการวิ่งออกมาแบบนี้แหละ
สามารถลากออกมาได้แล้วก็ไปปีนลวดหนามหีบเพลง
แล้วก็เจ้าหน้าที่เมื่อวานมากันไม่เยอะสักประมาณสี่กองร้อย
คือเจ้าหน้าที่เองเขาก็ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปย้อนดูเรื่องของการชุมนุมเนี่ย
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วสักประมาณ สิบเก้ายี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
ครั้งนั้นเขาเตรียมเจ้าหน้าที่ออกมาเยอะนะ
แต่ครั้งนี้สี่กองร้อยเท่านั้นนะคะเห็นไหมคะ
ซึ่งเมื่อวานก็มีภาพกลุ่มผู้ชมนุมนะปีนขึ้นไปแล้วก็ไปตัด รถหนามหีบเพลงด้วย
ซึ่งบรรยากาศมันก็ค่อยทวีความตึงเครียดมากขึ้นแหละนะฮะ
มาเย็นหน่อย สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ
วลชนเดินทางมาถึงแนวกั้นที่หน้าประตูกรมทหารราบที่หนึ่ง
ซึ่งมีการฉีดน้ำแรงดันสูงนะฮะ
มีรถฉีดน้ำแรงดันสูงจอดอยู่สองคันนะครับ
และเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเนี่ยตรึงกำลังอยู่ด้านหน้า
กลุ่มมวลชนตะโกนให้เจ้าหน้าที่เอารถน้ำออกไป
จากนั้นบริเวณหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ก็เกิดความชุลมูลวุ่นวายขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
พบว่ามีกลุ่มคนไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนนะฮะ

คว่างปลาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ตอบโต้ฉีดน้ำเข้าใส่
และมีการยิงแก๊สน้ำตาจนผู้ชุมนุมแตกกระเจิงไปครับ
หลังจากนั้นก็มีเสียงดังนะฮะ
คล้ายปืนเกิดขึ้น

ก็มีเหตุชุลมุนปะทะกับเจ้าหน้าที่อีก
โดยเจ้าหน้าที่ประกาศให้ผู้ชุมนุม

แล้วเตือนว่าจะใช้รถน้ำอีกนะ
หากขยับเข้ามาใกล้แต่ผู้ชุมนุมไม่ถอยแล้วก็เดินหน้าเข้าหาครับทำให้มีการฉีดน้ำ
เป็นระยะระยะและใช้แก๊สน้ำตาทำให้ผู้ชุมนุมต้องหยุดเป็นระยะระยะเช่นกันครับ

เป็นระยะเจ้าหน้าที่นะครับ

โดยมีผู้ชุมนุมบางคนได้รับบาดเจ็บ
เป็นรอยกระสุนยางที่ลำตัว

ทำให้ผู้ชุมนุมถอยร่นนะครับไปหลบ

จนตำรวจสามารถควบคุมผู้ชุมนุมได้ประมาณ

ที่ผู้ชุมนุมเขาเก็บได้กัน
นี่แหละฮะยี่สิบเอ็ดนาฬิกา

ที่ผู้ชุมนุมเนี่ยนำรถจักรยานยนต์มาปั่นป่วนยั่วยุเจ้าหน้าที่นี่ขี่กันมาแบบนี้นะฮะ
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยสั่งใช้กระสุนยางยิงอีกครั้ง
หลังจากนั้นมีคำสั่งให้ยกเลิกการปฏิบัติการในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
แต่ยังมีผู้ชุมนุมบางส่วนครับไม่พอใจ
ปิดล้อมสอนอดินแดงครับแล้วทำแบบนี้
เผาแล้วก็ทำลายรถตำรวจ
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้กำลังเข้าไปยิงกระสุนยาง
เพื่อสลายการชุมนุมที่หน้าสอนอดินแดง
ไปดูบรรยากาศและสถานการณ์ช่วงนั้นกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยฮะก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ต้องบอกว่า
เขาไม่พอใจที่มีการจับผู้ชมนุมไป เจ็ดถึงสิบ คน
แล้วนึกว่าน่าจะเอาไปควบคุมตัว
ที่สนดินแดงก็เลยไปกดดันเพื่อให้ปล่อยตัว
ก็เลยเกิดเป็นภาพเหตุการณ์เผารถตำรวจ

จริงเนี่ยนำตัวแกนนำไปอยู่ที่ต่อชดภาคหนึ่ง
เมื่อวานนี้สสพักก้าวไกลก็ไปที่นั่น

ใช่ครับ สำหรับแกนนำกลุ่มรีเดมกลุ่มนี้ด้วยนะครับ

พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ

ต้องใช้กำลังเพื่อสลายการชุมนุมเพื่อรักษาสถานที่สำคัญ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้รับบาดเจ็บไปหลายนายครับ
ค่ะ

เราก็ปล่อยให้เขาชุมนุมแล้วก็พยายามแจ้งให้เขาทราบว่า
การชุมนุมของเขาเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
จนกระทั่งเขามาชุมนุมในสถานที่ที่สำคัญนะฮะ

แล้วก็เขาก็มีการเนี่ยลื้อลื้อไอ้ barrier นะฮะเครื่องกีดกั้นนะฮะ
เราก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้กำลังเนี่ยผลักดันคนออกนอกพื้นที่ไป
ความสงบแค่นั้น สำหรับการชุมนุมครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับมีรายงานออกมานะฮะเบื้องต้นบอกว่าเจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ชุมนุมไปยี่สิบสองราย
มีผู้บาดเจ็บจากการชุมนุม สิบหก รายครับนำส่งโรงพยาบาลดังนี้
ราชวิถีห้ารายครับรามาธิบดีสองราย

แล้วก็โรงพยาบาลทหารผ่านศึกที่อยู่หน้าที่ชุมนุมสองราย
แล้วก็โรงพยาบาลพระรามเก้าอีกหนึ่งราย

ไม่ว่าความสูญเสียจะเกิดขึ้นจากฝ่ายไหนไม่ดีทั้งนั้นฮะ
เมื่อวานนี้เกิดความสูญเสียโดยมีรายงานว่า
ท่านเกิดอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันครับเนี่ยแหละฮะ ถูกนำ
ตัวขึ้นรถพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลราชวิถีโดยแพทย์เนี่ย
รีบนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินนะครับแล้วก็ปั๊มหัวใจช่วย
ชีวิต แต่ไม่เป็นผลครับคุณผู้ชมครับร้อยตำรวจเอก
วิวัฒน์ท่านเสียชีวิตในห้องฉุกเฉินท่ามกลางความเสียใจ
ของเพื่อนตำรวจแล้วก็ผู้บังคับบัญชาครับขอแสดงความ